ตำรวจออกไปตำรวจออกไป
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น
มีรถตำรวจพยายามเข้ามาในพื้นที่
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เข้าไป นะฮะแล้วก็ทำให้รถของตำรวจต้องออกมา
กลุ่มผู้ชุมนุมเดินหน้ามาประจันทำให้กลุ่มตำรวจนะฮะต้องถอยร่นออกมา
ซึ่งขณะนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพสดขนาดนี้นะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ เดินลงมาบนถนนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นมีการบอกให้ตำรวจออกจากพื้นที่
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดขนาดนี้บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
จะเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้วุ่นวายจริงครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นพยายามโหร้องขับไล่ตำรวจที่อยู่บริเวณตรงนี้ให้ออกไป
แต่ตอนนี้กาดนะครับพยายามที่จะให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะฮะอยู่ในความ
แล้วก็ให้ทุกคนถอยร่นกลับไปยังจุดชุมนุมเดิมนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดขณะนี้ขณะเดียวกันตำรวจที่มาตึงกำลังอยู่บริเวณตรงนี้
เมื่อสักครู่ได้ออกจากพื้นที่ไปแล้วนะครับ
เรียกได้ว่า บริเวณชุมนุมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขนาดนี้วุ่นวายเลยนะครับ
เมื่อสักครู่สิบนาทีที่ผ่านมาวุ่นวายจริงนะครับ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะอยู่ในพื้นที่ได้แล้วได้ออกไป
นี่เป็นภาพสดขณะนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับรถตู้จะต้องออก
ขณะเดียวกันนะครับ รถตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เปิดการจราจร กลับมาได้ปกติแล้วนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้วุ่นวายจริงๆนะครับ
กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมากประจันหน้ากับทางตำรวจที่ยืนคุมรักษาความปลอดภัยอยู่ริมถนนนะครับ
ตอนนี้ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับผ่านตรงนี้ต่างคนต่างเร่งเครื่องนะฮะ
ทำให้มีเสียงวุ่นวายเล็กน้อยด้วย
ให้คุณผู้ชมดูภาพขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุม ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ
ลงมาบนถนนเต็มพื้นที่หมดแล้วตอนนี้ รถตู้ที่อยู่บริเวณนี้จะต้องออกจากพื้นที่ไปนะครับ
เพราะว่า เมื่อกี้นี้วุ่นวายจริงขณะเดียวกันตำรวจตอนนี้ที่เราสังเกตเห็นไปปักหลักอยู่บริเวณ
ด้านในแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศภาพตอนนี้นะครับ
ให้ผู้ชมดูบรรยากาศตอนนี้นะครับเมื่อกี้ถือได้ว่าวุ่นวายจริงนะครับ
ถ้าเกิดว่าภาพของเรามีปัญหา ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าสัญญาณโทรศัพท์
สัญญาณส่งภาพตรงนี้ค่อนข้างมีปัญหาจริงจริงนะครับตอนนี้ทางตำรวจ ได้มีการเดินนะฮะ
ไปไหนไม่ทราบนะครับ กำลังเดินไปเจรจากับกลุ่ม ผู้ชุมนุมนะครับ
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้วุ่นวายจริงทางเจ้าหน้าที่ยืนตึงกำลังไว้เฉยๆแต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามเดินเข้ามา
ขับไล่ให้ออกจากพื้นที่นะครับตอนนี้ก็ เหตุวุ่นวาย
เริ่มกลับมาสงบลงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีเสียงโหไร่แล้ว
แต่ยังคงปิดถนนผู้ชุมนุมยังคงอยู่จุดเดิมนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้ภาพบรรยากาศสด
ขณะเดียวกันบริเวณสกายวอล์กนะครับก็ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุม
เดินทางมาอย่างต่อเนื่องตอนแรกเราได้ ข้อมูลนะครับ
บอกว่าเวทีนี้จะยุติประมาณหนึ่งทุ่มตอนนี้หนึ่งทุ่มหกนาทีแล้ว
ยังคงมีการชุมนุมกันอยู่นะครับยังไม่มีการสลายตัวกลับบ้าน
แต่อย่างใดขณะเดียวกันบนสกายวอล์กนะฮะ
คุณผู้ชมยังคงเห็นมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางกันมาเรื่อยนะครับ
ยังคงเดินขึ้นบนฟุตบาทบนสะพานลอยนะครับ
มาที่จุดชุมนุมกันอยู่ให้คุณผู้ชมเห็นดูตอนนี้นะฮะ
นี่คือถนนวิภาวดีรังสิตตอนนี้ ด้านในสุดอ่า
ด้านนอกสุดนะครับริมฟุตบาทเนี่ยเปิดการจราจรแล้ว
แต่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยปิดการจราจรทั้งหมด
ผู้ชุมนุมลงไปบนถนนทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นคิวรถตู้
ต่างจังหวัดที่จะออกต่างจังหวัดกัน
ยังคงมีรถตู้มารับส่งกันตามปกตินะครับตอนนี้
คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้เร่งเครื่อง กันอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นถนนพระหลโยธินนะครับถนนวิภาวดีรังสิต
คุณผู้ชมให้ดูภาพสดขนาดนี้เลยนะครับ
รถยนต์ที่ผ่านมาแถวนี้ทุกคนชูนิ้วมือแล้วก็เร่งเครื่องกัน
แต่เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับคอยมา ให้ บอกให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับถอยออกมา
เพราะว่ารถตอนนี้ให้กลับมาสัญจรนะครับอาจจะเกิดอันตรายกับผู้ชุมนุมได้
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้นะครับเราได้รับการ บอกมาว่าเวทีนี้
ตรงนี้การประสัยตรงนี้จะยุติประมาณหนึ่งทุ่มนะครับแต่ตอนนี้หนึ่งทุ่มกว่าแล้ว
กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงอยู่บนพื้นที่ วิภาวดีรังสิตนะครับ
อยู่บนเมเจอร์ตรงข้ามเมเจอร์นะครับมีเสียงวุ่นวายเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้า
เดี๋ยวเราจะรายงานกลับไปครับศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก